อยู่ตามพื้นเลื้อยไปเลื้อยมา

เห็นงูตัวใหญ่ขนาดเกือบสี่เมตรขนาดนี้

ก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่ให้เข้ามาจับซะหน่อยนะครับ
ไปดูบรรยากาศการจับงูหน่อยนี่ครับ

มันดุจังเลยมันอ้าปากจังเลยนะฮะ
นี่เจ้าหน้าที่กู้ภัยจังหวัดพิศนุโลกนะครับ
เข้าจับงูหลามความยาวกว่าสี่เมตร
ภายในโรงเรียนเฉลิมขวัญสตรี
ถนนพุทธบูชาตำบลในเมืองอำเภอเมืองพิศนุโลก

แล้วเขาดุด้วยนะคะ

โดยงูตัวนี้เลื้อยอยู่ตามบริเวณแปลงเกษตรของโรงเรียน
คุณครูและนักเรียนยังอยู่อาการตื่นตกใจ
พากันกระโดดขึ้นไปอยู่บนที่สูงเลย นะครับ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยใช้อุปกรณ์จับงูที่พยายามเลื้อย

ก่อนจะทำบ่วงคล้องคองูขึ้นจากท่อระบายน้ำได้สำเร็จ

ฉันกลัวเธอฉันกลัวงูนะแก
แล้วไป แล้วถ้าเธอพากจนจบ
ข่าวใช่ไหมอ่านะครับโดยรองผู้

ขณะที่นักเรียนกำลังช่วยกันรดน้ำแปลงเกษตรอยู่ดี
แม่พืชผักสวนครัวกำลังเขียวขจี
สังเกตเห็นว่าตัวอะไรโผล่ออกมา
นอนขดอยู่ภายในท่อระบายน้ำ
ตกใจเข้าไปดูใกล้เป็นงูจริงด้วย

ครั้งนี้ถือเป็นครั้งที่สองแล้วนะ
ที่พบงูขนาดบิ๊กบึ้มแบบนี้ภายใน โรงเรียน ค่ะ
เธอฉันก็กลัวเนี่ยฉันก็เห็นนะเธอนะ
จับกลุ่มคุยกันใหญ่เลย โอ้โหนั่นเนี่ย
ตอนนี้ฉันก็ไม่กล้าจะไปรดน้ำแล้ว
เธอมีอีกหรือเปล่าไม่รู้งูนะฮะนะครับ
ก่อนหน้านี้มีงูเหลือมเนี่ย เธอเธอเธอ
เธออะไร เธอได้ฟิลมากเลย
เหรอเดี๋ยวฉันเล่าต่อก่อนนะเธอนะ
ก่อนหน้านี้นะเธอก็มีงูเหลือมเลื้อยขึ้นไปบนอาคารเรียนชั้นสองนะ
สร้างความแตกตื่นให้กับอาจารย์มาแล้วนะเธอ
สร้างความแตกตื่นให้กับเพื่อนนักเรียนด้วยนะเธอ

ว่าสาเหตุที่งูเลื้อยเข้ามาน่าจะเป็น
หนีจากฝนที่กำลังตกมาอย่างหนักในระยะนี้นะเธอ

มีเธอทั้งหมดกี่คำส่งไลน์มาตอบด้วยนะคะ
ครับแหมเราสวมจิตวิญญาณเป็นนักเรียนหญิง